แต่ว่าถ้าใครอยู่ดีมีสุขเนี่ยไม่ได้มีทุกข์มีร้อนอะไรก็อย่าไปหาทำอะไรแบบนี้

เรื่องราวที่จะบอกต่อไปนี้เป็นผู้หญิงคนนึงเขาเอามาโพสต์เอาไว้ค่ะ
ถูกแก๊งวัยรุ่นสามคนเนี่ยนะคะมากั่นแกล้งโดยใช้ก้อนหินเนี่ยไปยัดเข้าไปในท่อไอเสียของรถมอเตอร์ไซค์
ที่เขาจอดเอาไว้หน้าหอพัก
ยังไม่รู้เลยมาทำแบบนี้ทำไมแต่เนี่ยกล้องวงจรปิดจับได้

เขายังหาคำตอบอยู่มาทำแบบนี้เพื่ออะไร
นี่เป็นแก๊งวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุนะคะคุณ

กล้องจับได้ทุกคนเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าทั้งหมดเลย
แล้วมีสองคนเนี่ยเดินเข้าไปในหอในที่จอดรถของหอพัก
อีกคนอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะ
แล้วก็มีป้ายทะเบียนรถของเขาเนี่ยเดี๋ยวสังเกตดีๆนะ
จะมีถุงพลาสติกสีขาวเนี่ยห่อเอาไว้
คือเตรียมอำพรางมาเป็นอย่างดีแหละ
แล้วทีนี้กล้องวงจรปิดอีกมุมเนี่ยเห็นภาพวัยรุ่นสองคนเนี่ยเข้ามาข้างในแล้วนะคะ
แล้วจับนี่จับได้อีก มุมละ อ่าเนี่ยแล้วเขาก็เดินตรงไปที่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ อ่านี่นี่นี่นี่
แล้วก็นำก้อนหินที่เตรียมมาเนี่ยยัดใส่เข้าไปในท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงที่เขาเอาคลิปมาโพสต์เนี่ย
เนี่ยค่ะจังหวะนี้ก่อเหตุ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นราวๆสักตีสองวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะคะ
หอพักแห่งหนึ่งย่านครองสามที่ปฐุมธานี
ทีนี้เกิดคำถามว่าเนี่ยเอาเอาก้อนหินเนี่ยยัดเข้าไปในท่อไอเสียของรถมอเตอร์ไซค์เขาทำไม นั่นน่ะดิ

คือส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขาทำกันเพื่อกันแกล้งอะค่ะ
เพราะว่าเวลาเอาก้อนหินใส่เข้าไปไปอุดในท่อไอเสีย
มันจะทำให้ ไอเสียในรถเนี่ยมันออกมาไม่ได้เวลาสตาร์ทรถ

เจ้าของเขายังหาสาเหตุไม่ได้เลย
เขาบอกเขาก็อยู่กับแฟนหนุ่มสองคนนะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
ผิดคำหรือตั้งใจจะทำแฟนเขาหรือเปล่าก็ไม่ใช่
งงยังงงว่ามาทำทำไมแล้วไม่รู้เรื่องไม่รู้สาเหตุเลยนะคะ